พูดแบบนี้เลยว่าขอเจาะข้อมูลเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดของกลุ่มผู้ก่อการร้าย
เพราะว่าผู้ก่อการร้ายปัจจุบันนี้ก็ใช้ช่องทางทางโลกออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต
ถือเป็นประเด็นร้อนแรงของภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในสหรัฐเลยค่ะ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คนเมื่อธันวาคมที่ผ่านมา

ใส่ผิดได้ไม่เกินสิบครั้งเพราะว่าถ้าผิดปุ๊บล็อกเลย
ถ้าเกินสิบครั้งแล้วเครื่องจะล็อกทันทีแล้วก็คือจะเปิดไม่ได้
ต้องไปทำเรื่องต้องไปแสดงตัวตน

ผู้ปฏิเสธทันทีค่ะให้เหตุผลบอกว่า
ทำแบบนี้ถือเป็นการละเมิดนโยบายความเป็นส่วนตัวของบริษัท
ละเมิดระบบการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้า
ในการเจาะข้อมูลความปลอดภัยของลูกค้า
ทีนี้เรื่องนี้นอกจากทีมคุกแล้วนะคะอีกหนึ่งเสียงใหญ่
อาจทำให้ระบบรักษาความปลอดภัยของอุปกรณ์เทคโนโลยีอ่อนแอลงเหมือนกัน
ถ้าใครเล่นคอมรู้จักกันดีบริษัทป้องกันไวรัส
แล้วทำไมถึงไม่สามารถถอดรหัสเองได้ล่ะ
ตัวเองก็มีทรัพยากรมากมายอยู่แล้ว

แล้วก็อีกหลายเสียงเลยนะคะที่ออกมาสนับสนุน

เพราะกรณีนี้ถือเป็นกรณีพิเศษ
ไม่ได้ต่างจากการที่กรณีใครสามารถบอกเบอร์โทรศัพท์

หรือว่าเข้าไปดูบันทึกธุรกรรมต่างในธนาคารเลย